หนุ่มอายุทยานะคะโพสต์เตือนภัยคุณผู้ชมแล้วก็ประชาชนนะคะ
อย่าเสียดายนะแบตเตอรี่รถยนต์เก่าอะค่ะ
เขาบอกว่าเขาเสียดายก็เลยเอามาชาร์จค่ะ
เพื่อบรรจุไฟแล้วปรากฏว่าจังหวะที่เดินไปถอดคั่วเนี่ยนะ
มันเกิดระเบิดขึ้นน้ำกรดน้ำกลั่นที่มันอยู่ข้างในเนี่ยโอ้โห
กระจอนกระจายไปหมดเลยค่ะคุณผู้ชมแล้วมันมาโดนหน้าโดนตัวเขาด้วยนะ
โดนตาด้วยเคราะห์ดีมากที่ไปล้างได้ทัน
วิดตาบอดนะคะเนี่ยเป็นจังหวะที่เกิดเหตุนะเขานำคลิปนี้แหละมาโพสต์เตือนภัย
เดี๋ยวเดินไปถอดนะถอดคั่วแบตเตอรี่ นี่ไง พุ่งขึ้นมาเลย
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นแบบนี้ค่ะ
คลิปนี้ถูกโพสต์ลงในเฟซบุ๊คที่ชื่อว่าไตเด่นแม่น้ำน้อย
โพสต์เตือนภัยเรื่องของแบตเตอรี่เก่าเสื่อมสภาพ
นำมาชาร์จเพื่อใช้ต่อจนเกิดระเบิดขึ้น
เจ้าของเฟซบุ๊คชื่อว่านายเด่นชัยธรรมวัฒน์อายุ สามสิบสี่ ปี
เป็นเจ้าของธุรกิจบริการเรือตกกุ้งตกปลาในแม่น้ำน้อยที่อายุทยา
เล่าบอกว่านำแบตเตอรี่รถยนต์เก่าอายุอนามก็ไม่ต่ำกว่าห้าปีแล้วค่ะ
ออกเรือตกกุ้งตอนหัวค่ำ
ขณะที่กำลังเดินไปถอดสายชาร์จก็คือเดินไปถอดคั่วออก
ก็เกิดระเบิดขึ้นใส่หน้าน้ำกรดแล้วก็เศษพลาสติกมันกระจายใส่ไปเต็มเลยค่ะ
แล้วน้ำกรดกระเด็นเข้าลูกตาปวดแสบปวดร้อน
ตอนนั้นเคราะห์ดีมากที่มีก๊อกน้ำอยู่ใกล้จึงรีบไปล้างออก
เพื่อนก็พาตัวเขาส่งโรงพยาบาลแพทย์ช่วยเหลือได้ทัน
เพราะดีนะคะตาไม่บอดนะคะ
คุณเด่นชัยก็เลยฝากเตือนประชาชนคนทั่วไปบอกว่า
การนำแบตเตอรี่เก่ามาใช้ต้องศึกษาวิธีการใช้งานที่ถูกต้อง
หรือถ้าเกิดว่าเป็นไปได้อย่าเสียดายทิ้งมันไปซะเลยนะคะ